คุณผู้ชมคะมาดูการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีการเสนอกฎหมาย
การเลือกตั้งท้องถิ่น หก ฉบับที่กฤษฎีกาพิจารณาแล้วเสร็จแล้ว
ซึ่งเขาก็ตอนนี้พิจารณาแล้วเสร็จ

คาดการณ์ว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นน่าจะมีขึ้นได้หลังการเลือกตั้งนะคะ
ติดตามเรื่องราวกันกับคุณนำโชคบุญชู
รายงานมาจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้

เนื่องจากว่ามีทีมนักแสดงดารานะครับ
จากละครชื่อดังเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เองนะครับ
ก็จะมีการความคืบหน้าของกฎหมาย

ที่คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาในวันนี้ครับ

เอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เปิดโอกาสให้นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรี

อาทิมิวนิษฐาเชอปางอารีกุล

และบีน้ำทิพย์จงรัชตะวิบูลย์นะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ว่าได้แจ้งให้ฝ่ายปกครองตรวจสอบ
กรณีที่มีบุคคลลงพื้นที่นำบัตรประชาชน

และเป็นหน้าที่ของกรกตที่จะเข้าไปดูนะครับ

อาจจะเกิดข้อโต้แย้งจากพรรคอื่น

เพราะว่ามีคนจ้องที่จะจับผิดอยู่นะครับ

แต่ขณะนี้ก็ยังถือว่าไม่อยู่ในขั้นรุนแรงครับ
ผมก็แจ้งให้ทางฝ่ายปกครองตรวจสอบนะ

น่าจะเป็นกรกตมาดูแลในส่วนนี้นะ

เดี๋ยวพักอื่นก็จะมีมาโต้แย้งกันนะ

กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหกฉบับนะครับ
จะเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันนี้
โดยตามกระบวนการพิจารณากฎหมายนะครับ
ว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงเดือนธันวาคม

ส่วนจะเกิดการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเลือกตั้งทั่วไปก่อนนั้น

และพัฒนาเกษตรกรเพื่อพิจารณาอนุมัติ
มูลค่าหนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ก็จะต้องติดตามท่าทีความชัดเจนของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศไว้ว่าในเดือนกันยายนนั้นจะประกาศความชัดเจนทางการเมือง
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ